อยากจะให้คุณผู้ชมรีบไปดูที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เลย
เป็นที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับช่วงหน้าหนาวมากเลยค่ะ
เพราะว่ามันเต็มไปด้วยบรรยากาศทะเลหมอกอันสุดลูกหูลูกตา

จังหวัดอุบลราชธานี

ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่น่าไปเที่ยวมาก
แล้วคุณดูภาพจากมุมสูงเนี่ยโอ้โห
สวยงามเกินคำบรรยายจริงนะคะ
ช่วงนี้นะอากาศเริ่มเย็นแล้ว
ก็จะมีทะเลหมอกปกคลุมทั่วไปทั้งพื้นที่อุทยาน
นักท่องเที่ยวที่เขาชื่นชอบท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
อากาศดีเขาก็แวะเวียนไปไม่ขาดสายโดยเฉพาะช่วงเช้านะคะ

คือช่วงแบบเช้ามืดพระอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นขึ้นมา
เหนือขอบฟ้านิดหน่อยเพราะถ้าสายไปแล้วเนี่ย

แต่ความสวยงามมันไม่ได้มีแค่หมอกไงคะ
พอหมอกจางไปปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นวิวหน้าผาสวยสดงดงาม
มองไปไกลเนี่ยนะคะจะเห็นป่าที่ทึบอุดมสมบูรณ์เขียวขจี
อีกมุมนึงเนี่ยก็จะเห็นบ้านเรือนของชาวบ้าน

สวยงามเกินคำบรรยายจริงอยากจะให้คุณผู้ชมเก็บภาพนี้เอาไว้
แล้วก็ไปพิสูจน์ได้ด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะคะ
ว่านี่ก็คือความสวยงามที่อุทยานน้ำตกผาหลวงตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สวยงามไม่แพ้ภาคเหนือภาคใต้
ต้องอีสานเขาก็มีทะเลหมอกสวยนะ
แปลว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยของเราคุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวชมทะเลหมอกได้แบบทุกภาคเลย
เหนืออีสานใต้ก็มีจุดชมวิวสวยมีทะเลหมอก
แล้วก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์อากาศเย็นเพราะมันเป็นฤดูการท่องเที่ยวด้วย
ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วย
คุณไปแล้วคุณจะต้องพกหลวงปู่ไปทุกที่เหรอคะ?

ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบง

แต่ดิฉันว่าถ้าคุณห้อยพระนี้ไปคุณไม่ตายแน่ค่ะ

ถูกต้องโดนพระก่อนเนี่ยค่ะ